นี่จะบอกว่าคุณสุวรรณเนี่ยไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ

รอบได้ทั้งสามรอบได้เงินมากว่าสามแสนบาท
แล้วนี่ถึงขั้นว่าต้องเอาแหวนทองคำหนักหนึ่งบาท
หนักหนึ่งบาทตอนนี้เท่าไหร่คะ
ไปให้กับตาทองนิ้วรายอะ
ตาทองงิ้วรายให้มาหลายแสนแล้วก็ต้องคืนทุนให้มั่งนะคะ
กำไรให้กับตาทองนิ้วรายบ้างนะคะ

เธอเป็นช่างตัดขนสุนัขนะคะ
นี่ต้องเอาแหวนทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะ

หลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปแล้ว
คุณสุวรรณบอกว่าครั้งแรกที่มาวัดสว่างอารมณ์นะ
ตอนนั้นมาขอพรกับตาทองค่ะ
วิธีการคือแนวทางใช้คำว่าแนวทางนะ
แล้วก็นำเลขท้ายของธนบัตรไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าถูกรางวัล

ในขณะที่แก้บนก็แก้มืออีกครั้งหนึ่งด้วย
ขออีกค่ะใช้วิธีการแนวทางคือส่องอ่างน้ำมนต์
แล้วปรากฏว่าถูกซ้ำนี่มาซ้ำใช้คำว่ามาซ้ำนะ
ซ้ำถึงสองครั้งรวมเป็นทั้งหมดสามครั้งได้เงินมากกว่าสามแสนบาท
มาครั้งนี้จะขออีกทีหนึ่งครั้งที่สี่จะได้ไหมนะคะ
สุดท้ายแล้วพี่สุวรรณทำไงล้วงล้วงในตะค่องอะค่ะ
แล้วก็หยิบลูกปิงปองนี่เขย่าแบบนี้
ล้วงกี่เลขอะคะล้วงลูกปิงปองกี่ลูก กี่ลูก

ได้เลขกลับบ้านหรือยัง ค่ะได้แล้วค่ะนี่ค่ะ แปดห้าค่ะ เลขอะไรจ๊ะ มีความหวังมากน้อยแค่ไหนคะรอบนี้ ดีค่ะมากเลย อืมสองลูกสองลูกเหรอฮะ ใช่ค่ะเอาขอเลขท้ายสองตัวก็พอพี่สุวรรณบอกแบบนี้ อ๋อไม่เป็นไรพี่ น้อยอะ
เลขแปดห้าเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะเป็น

ที่หนึ่งก็ได้นะใช่ไหมหลายคนเนี่ยที่ฝันแบบเห็นเลขสองตัวแล้วไปซื้อปรากฏว่าไปถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็เป็นไปได้ไง
ทีนี้ทำไมเรามาแผงลอตเตอรี่ แน่นอน มาทำไมฮะ
จะถามว่าเลขอะไรเด่นเลขอะไรดังก็ต้องถามแม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้า

เขียนเลขให้เป็นแนวทางแบบนี้นะคะ
อ่างน้ำมนต์คือไม่ต้องไปส่องให้เสียเวลา

เลขกำลังวันจันทร์เก้าสามเจ็ดแบบนี้แหละค่ะ

พี่ไปส่องตาแตกพี่ก็ไม่เคยได้ไง

วัดป่าคำชนที่อุทัยธานีนะคะ
อุดรธานีขออภัยอุดรธานีนะคะ

บางคนก็ไม่กล้าที่จะออกมาจากบ้าน

แต่งานนี้พี่ต้นต้องช่วยแล้วล่ะค่ะ

ห้าหนึ่ง ตรงไหม

จุดทูปสามตัวแล้วก็จะมีปัญหาแบบนี้นะคะ

เออนั่นแหละแต่ว่าห้าเนี่ยคือชัดมาก

คือชัดมากส่วนเลขด้านบนกับเลขด้านล่างเนี่ย

เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
มกราคมรู้เรื่องสักตอนสี่โมงเดี๋ยวผลรางวัลสลากิน